คุณผู้ชมมีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่ซอยลาดพร้าวสามสิบห้านะคะ
จริงเราก็เห็นเหตุการณ์อันตรายอันตรายเกิดขึ้นบริเวณไซต์งานเกาะสร้างหรือว่าส่วนสถานที่ที่มีการก่อสร้างกันอยู่นะคะ
ครั้งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เกาะสร้างเขามีการกั้นสังกษีค่ะ
คนที่อยู่ข้างในก็จะเป็นคนทำงานเป็นรถเครนยกแผ่นปูนนะคะ
ขนาดใหญ่น้ำหนักห้าร้อยกิโลกรัมแล้วเสียหลัก แผ่นปูนเนี่ยมันร่วงลงไป
แล้วปรากฏว่ามีคนงานที่เขาอยู่ข้างล่างตรงตำแหน่งพอดีเลยอะค่ะก็ร่วงลงไปทับคนงาน
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะเป็นคนงานชาวเมียนมาค่ะ
ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นแบบนี้ค่ะเป็นการสร้างตึกอยู่แล้วเขากำลังแผ่นปูนเนี่ย
ไปก่อสร้างเป็นตัวผนังตึก ลักษณะก็มีการล้อมสังกษีเนื้อที่หนึ่งไร่อยู่นะคะ
ตำรวจสนพหนโยธินแล้วก็แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตคือในอ่าวยิมวัยสี่สิบสามปีเป็นชาวเมียนมานะคะ มีบาดแผลชะกันที่จมูกค่ะ
เป็นรูกว้างห้านิ้วแล้วก็มีแผลฉีกขาดที่แก้มขวายาวอีกสี่นิ้วนะคะ
ใกล้กันมีแท่งเหล็กนั่งร้านกระจายเต็มไปหมดเลยแล้วก็แผ่นปูนสำเร็จ
ขนาดสามคูณสามเมตรหนาเจ็ดนิ้วน้ำหนักครึ่งตันนะคะ เนี่ยค่ะ
คนที่ขับเครนคือนายสุริยานำโพชัยนะคะคนนี้ได้รับบาดเจ็บที่แขนขวาเล็กน้อย
เขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยกำลังใช้เครนยกแผ่นปูนสำเร็จ
ประกอบอยู่ที่ชั้นสี่กำลังยกขึ้นไปที่ชั้นสี่ของตึก
ส่วนผู้ตายทำงานอยู่นั่งร้านคอยบอกแล้วก็ประคองแผ่นปูนให้ลงในตำแหน่งที่มันถูกต้อง
คิดว่าจังหวะนั้นเนี่ยน้ำหนักปลายเครนกับตัวรถที่ยกมันไม่สมดุลกัน
เครนมันก็เลยเสียหลักโน้มไปข้างหน้าตามน้ำหนักแผ่นปูน
แผ่นปูนก็เลยถูกเหวี่ยงไปชนนั่งร้านทำให้นายอ่าวเนี่ยตกลงมาเสียชีวิต
มันเลยดึงคือว่ากระชาก อาจจะวางไม่ตรงไม่ตรงริมมัน มันอาจจะวางแล้วหลุด มันเลยถึงถึงก็ ดึงลงไปด้วย คุณเปียชาติคงถิ่นผู้

ยังเข้าพื้นที่เกิดเหตุไม่ได้แต่ว่าได้คุยกับนายนัชพลแซ่โซเป็นอาสากู้ภัย
มูลนิธิป่อเต็กตึงที่ไปรับศพผู้ตายค่ะก็บอกว่าโอ้โหสภาพศพนี่นะ
กระโหลกศีรษะด้านหน้าแตกถูกเหล็กนั่งร้านแทงเข้าใบหน้าด้วยนะคะ
ก็เขาก็เล่าเหตุการณ์คล้ายกันอย่างที่คนขับเครนเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะว่า
มันเกิดการเสียหลักรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยทำให้แขนเครนเนี่ยถล่มไปทับตึก
แผ่นปูนก็ร่วงมาโดนนั่งร้านจนทำให้ผู้ตายเสียชีวิต
อยู่แล้วก็ไอ้ตัวเครนอะไอ้ตัวแขนเขาอะพาด พาดอยู่กับ
กำแพงชั้นบนแต่ว่าไอ้ตัวแผ่นปูนที่เคนมันลากขึ้นไป
เนี่ยมันไปหล่นอยู่ด้านหลังอาคาร ซึ่งมีเอ่อเขาเรียกช่าง
ช่างกำลังทำงานอยู่ แล้วก็ไปโดนนั่งร้านสอบถามจาก
คนขับเครนเขาก็บอกว่าการการสไลด์แผ่นปูนเนี่ย
เราค่อยสไลด์เข้าไปเรื่อยแต่เมื่อแขนมันออกไปยาวอะ
มันออกไปยาวมากแล้วมันอยู่ด้านหลังของอาคาร
ซึ่งตัวรถเนี่ยอยู่หน้าอาคารนะครับพอแขนมันยื่นออกไปมากอะ
น้ำหนักที่มันจะถ่วงกับที่รถมันน้อย น้ำหนักมันจะไปอยู่ที่ปลายแขนหมด
แล้วมันไม่รู้ว่ามันไปโดนอะไรเข้า ตามที่ตามที่คนขับบอกนะ
ก็ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรเข้ามันก็เลยหล่นลงมา
ก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะคะว่าตรงจุดไหนที่มีคนตาย

นายสมชายเท้าเขื่อนวินมอเตอร์ไซค์ซอยลาดพร้าวสามสิบห้าบอก
นี่นะพื้นที่ตรงนี้นะปียชาตินะ เมื่อก่อนมันเป็นผับดัง
เมื่อยี่สิบปีก่อนเลยแล้วเคยมีคนฆ่ากันตาย
แล้วอยู่อยู่ตรงนี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็นที่พักคนงานสามปีก่อน
มีเหตุคนงานทำร้ายกันตายสองศพด้วยมาวันนี้
เครนถล่มคนงานเสียชีวิตอีกหนึ่งศพโอ้โหสี่ศพแล้วนะตรงเนี้ย

มาตายหนึ่งศพก่อน พอศพที่เอ่อมา มารายกรายที่สองที่สามเนี่ย
ก็เป็นสวนท้องร่องแล้วมีคนงานของของของบริษัทแห่งหนึ่ง
ให้คนงานมาอยู่ คงจะหมั่งใจกับคนข้างห้อง
คนข้างห้องเขามาก็เลยมีเรื่องกัน
เอาคนมาทำร้ายร่างกายอะไรตายตรงนั้นหนึ่งศพ
ไปตายทุ่งมันผมก็เป็นสามศพ ก็มาอันนี้อีกเกิดเหตุอีก
ผมว่าก็น่าจะคิดว่าจะเป็นทางนี้แล้วในความเชื่อนะ
คงอาจจะก็มันหลายศพซะละเกินในที่ที่เดียวที่ผมวิ่งวินอยู่นี่
ยี่สิบกว่าปีมันก็ ถ้าถามดิฉันนะคะศพแรกน่าจะเป็นเพราะเหตุทำร้ายร่างกาย
ศพที่สองกับที่สามน่าจะเป็นเพราะทะเลาวิวาส
ส่วนศพที่สี่เนี่ยก็คือน่าจะเป็นอุบัติเหตุและความประมาท
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำทุกคนอย่างละเอียดอีกครั้งแหละ
เพื่อหาสาเหตุว่าใครประมาทหรือว่ามันเป็นข้อความทางคดีความยังไงหรือเปล่า ครับ